มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมย์สายสองศูนย์ห้า
วิ่งอู่คลองเตยเดอร์มอร์ท่าพระนะคะเวลาจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายบนรถเมย์ต้องรู้นะคะ
เขามีกล้องวงจรปิดบนรถเมย์นะคะแล้วมันจะเห็นภาพชัดเลย
เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบนรถเมษายนี้นะคะ
นี่เขามีภาพมีกล้องชัดเลย บนรถเมย์มีกล้องแบบนี้แล้ว
แล้วผู้โดยสารเยอะนะคะ ผู้ชายคนนึงเอามีดไปแทงผู้โดยสารอะ ครับ
อืมแทงเสร็จวิ่งลงจากรถไปเลยเนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุอยู่ที่แยกนรนอง
่งหน้าตลาดปีนางถนนพระรามสามเขตคลองเตยวิ่งลงไปอ่ะค่ะ
แต่ว่าไอ้คนร้ายเนี่ยก็ทิ้งมีดเอาไว้เป็นมีดสั้นขนาดสักห้านิ้ว
แว่นตารองเท้าผ้าใบสีดำโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
และหมวกของคนร้าย เพียบเลย โอ้โหหลักฐานเต็มเลย อ่า
คนร้ายเนี่ยวิ่งลงจากรถเมย์ไปทางถนนพระรามสามค่ะ
คนเจ็บคือนายชัยยาประเสริฐสังอายุสี่สิบห้าปีถูกแทงที่ขาขวา
ก็นำส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยคนเจ็บเขาเป็นพลเมืองดี
เขาอยู่บนรถเมย์เห็นว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ทะเลาะกับกระเป๋ารถเมย์
หยาบคล้ายเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้าไปช่วยถูกแทงเลยอะ
เพราะกระเป๋ารถเมย์เป็นผู้หญิงเนี่ย ใช่เนี่ยค่ะเราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่อู่คลองเตยนะคะ
ไปคุยกับกระเป๋าคนที่อยู่ในรถเมคันเกิดเหตุนะคะนางสุภาพรจันดาเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารของรถเมคันนี้นะคะ
ก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อคืน รถออกจากอู่เพื่อรับผู้โดยสารตามปกติ
ขับออกไปได้แค่ป้ายเดียวก็เกิดเรื่องแล้วอะค่ะคือเธอเนี่ยไปเก็บค่าโดยสารกับตัวผู้ชายที่ก่อเหตุนะนะ
ผู้ชายคนนี้นั่งหลังสุด แล้วเธอกำลังยื่นมือไปรับเงิน
ผู้ชายคนนี้แบร์มือแล้วก็คว่ำเหรียญทิ้งลงกับพื้นนะคะ อ้าว แล้วก็บอกกับกระเป๋าว่า
กูให้มึงแล้วมึงไม่เก็บเอง อยู่ดีก็ทำแบบเนี้ย
กระเป๋าเขาก็งงเขาก็เลยบอกว่าเขาก็พูดว่าไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าลงป้ายไหนก็บอกนี่กระเป๋าเขาใจเย็นนะ ใช่ จังหวะตรงนี้ไงเนี่ย
คือเทเหรียญลงไปเลยอะครับแต่ผู้ชายที่ก่อเหตุคนนี้ไม่พอใจ
ยังด่ากระเป๋ารถเมย์เขาอีกนะคะแล้วพูดแบบขึ้นมึงขึ้นกูอะกระเป๋าเขา
บอกว่าเขาก็พยายามไม่สนใจพยายามไม่ตอบโต้อะไร
เดินหนีไปนั่งใกล้ใกล้กับคนขับอะค่ะ ใช่เห็นไหมคว่ำมืออย่างเงี้ย นี่จังหวะมือเนี่ย
พอจะส่งให้ทิ้งเหรียญลงพื้นเลย อ่า ดูสิ
หลังจากนั้นนะคะกระเป๋าอุตส่าห์หนีไปนั่งใกล้กับคนขับแล้วนะ
มันยังลุกเดินเข้าไปหาพยายามจะทำร้ายอะค่ะ
แล้วก็มีพลเมืองดีที่โดยสารอยู่บนรถนะคะก็คือนายชัยยาที่เขาเจ็บอะนะ
เขามาช่วยเธอบอกว่าเธอตกใจมากนะ
เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารมาสองปีไม่เคยมีปัญหาเลย
ช่วงเกิดเหตุผู้โดยสารอยู่บนรถเมย์สามสิบกว่าคนอะ
ไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะกล้าก่อเหตุขนาดนี้นะคะ
ทุกครั้งที่หนูเก็บตังค์ พนักงานเก็บตังค์พนักงานก็จะพูดอย่างนี้ค่ะ ขออนุญาตเก็บค่าโดยสารค่ะ เขาก็ คว่ำมือที่เหรียญอยู่ในมือทิ้งแค่นั้น มือทิ้งในลักษณะ ก็คือ อย่างนี้เลยค่ะเขาก็พูดว่าแบบ กูให้มึงแล้วอะมึงไม่เก็บกูเองอะไรอย่างเงี้ย
กูยื่นให้มึงแล้วมึงไม่เก็บกูเองอะไรอย่างนี้
หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่เงินที่มันหล่นไปแล้วไม่เป็นไร
พี่จะลงไหนพี่ก็กดกิ่งบอกแล้วกันอะไรอย่างนี้
แต่เราเหมือนกับว่าเขาก่อกวนแล้วแต่ทีนี้ว่า
กลัวจะมีเหตุการณ์แบบว่าระหว่างทางเดินไปอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่จะลงพี่ก็บอกแล้วกันนะคะอะไรอย่างนี้
กูไม่ลงกูไม่ลงค่ะค่ะพี่โดยสารคนข้างข้างท่านก็เลยบอกว่า
พี่ก็พูดกับพนักงานเขาดีบอกเขาดีก็ได้อะไรอย่างนี้
ทำไมทำไมอย่างเงี้ยค่ะเหมือนประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะคนนั้นเขาก็กลัวที่จะมาทำร้ายร่างกายเหมือนเขาจะเดินออกมาด้วยมาทำ
กลัวเขาจะมาทำร้ายร่างกายพนักงานพี่ค่ะพี่ค่ะพี่เขาก็เลยแบบเหมือนกั้นกั้น กั้นไว้ว่าไม่
ไม่ให้เดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยตุ๊บตับกันเลย
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอารมณ์ฉุนเฉียวเพราะอะไรหรือว่ายังไง
แต่ว่าที่เขาหันมาพูดกับพนักงานก็เนี่ยค่ะก็แรงอยู่ค่ะ
ก็คิดว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เก็บตังค์ช้าหรือว่าอะไร
ว่ากระเป๋าใจเย็นมาก คือนิ่งมากไม่ตอบโต้ ใช่
ก็เก็บเงินคนอื่นต่อแล้วก็เดินหนีไปอะ นะคะทีนี้ค่ะ อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนขับรถเมย์ด้วยนะคะนายสมชาติ
คนขับรถเมคันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าขับรถอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงดังมาจากหลังรถนะคะก็พยายามขับรถจอดเข้าป้ายเพื่อให้ผู้โดยสารลง
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้โดยสารตะโกนว่ามีคนถูกแทงมีคนถูกแทง
คนร้ายมีมีดนะคะ คนขับรถเมย์บอกว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ย
ต้องดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารถอดด้ามเกียร์รถออกมาเลยนะ
ไประงับเหตุนะแต่พอคนร้ายเห็นก็รีบวิ่งลงจากรถแล้วก็หนีไป
ตัวคนขับบอกว่าไม่รู้จริงว่าทำไมเขาถึงมาก่อเหตุทำร้ายกระเป๋ารถเมย์แบบนี้
กระเป๋าเองก็ไม่ได้พูดจาไม่ดีอะไรกับผู้โดยสารเลย
บริการดีมาตลอดงงมากว่าทำไมมาเกาะเหตุแบบนี้ค่ะ
เสียงข้างหลังเขาเหมือนกันว่ามีมีผู้โดยสารเขาค่อนข้างเสียงดัง
พอถึงป้ายที่สองปกศซึ่งเป็นผู้เก็บค่าโดยสารก็เดินมาบอกว่า
พี่ด้านหลังก็มีผู้โดยสารที่ไม่ค่อยดีนะ ผมก็เลยจอดรถเข้าป้ายพอดี
เพื่อที่จะรับส่งตรงป้าย ก็ได้ยินว่าคนร้ายมีมีมีด
แล้วก็มีการโดนมีการแทงกันด้วย จากนั้นผมก็ลุกขึ้น แล้วก็ถอดด้ามเกียร์
เข้าไปเพื่อที่จะระงับเหตุ พอคนร้ายเห็นทิ้งมีดแล้วก็วิ่งลงรถไป
ที่มีเขาพูดปกติดีดีมากเลยซ้ำ
เพราะเห็นบ่อยครั้งที่ผู้โดยสารเขาเขาชมเขานะ
ว่าให้ให้บริการดีในลักษณะการพูดการให้บริการทุกอย่าง
อันนี้มันพกมีดมาขึ้นรถเมย์เลยนะ
ส่วนคนเจ็บนะครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหา
นะฮะ นายชัยยาประเสริฐสังอายุสี่สิบห้าปีนะครับพลเมืองบนพลเมืองดีบนรถเมย์ที่พยายามเข้าไปห้ามคนก่อเหตุนะ
ไม่ให้ไปทำร้ายกระเป๋ารถเมย์นะครับ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขานั่งรถเมย์จะกลับบ้าน
นั่งอยู่เบาะหลังสุดก็อยู่ข้างผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ก็ ฟังธรรมะของพระมหาสมปองจากโทรศัพท์มือถือไปด้วย
ระหว่างนั้นชายก่อเหตุลุกขึ้นมาโวยวายกระเป๋ารถเมย์ซึ่งเป็นผู้หญิง
ซึ่งเขาเห็นว่าพฤติกรรมของอีกฝ่ายดูแล้วมันไม่น่าปลอดภัย
แล้วก็รับไม่ได้ที่ผู้ชายคนนี้ ให้เงินกับพนักงานเก็บค่าโดยสาร
แล้วก็คว่ำมือลงทิ้งเหรียญลงไปก็เลยถามไปว่าทำแบบนี้ทำไม
อีกฝ่ายก็ตอบกลับมาว่าแล้วคุณมายุ่งอะไรกับผม
แต่ไม่ได้พูดเพราะแบบผมนะ พูดแบบหยาบเลย
แล้วก็เกิดการนั่นแหละฮะตามภาพมีการปัดมีการอะไรกันบนรถเมย์นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็พยายามใช้มีดแทงมาที่เขาซึ่งคนเจ็บบอกว่าแทงสองครั้งนะฮะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวแทงครั้งแรกก่อนพยายามแทงตรงเข้ามาที่ท้องเลยนะ
แต่เขาหลบทัน ครั้งที่สองแทงเข้ามาโดนที่ขาขวานะฮะตรงต้นขานะครับ
หลังจากก่อเหตุเสร็จก็วิ่งหนีลงจากรถเมย์ไปเลย ซึ่ง ผู้บาดเจ็บถูกแทงเนี่ยต้องเย็บสี่เข็มนะครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วหมอให้กลับมาพักรักษาอาการที่บ้านได้แล้ว
ผมไม่สังเกตนะผมก็ดูโทรศัพท์อยู่ฟังธรรมะอยู่
ขึ้นมาก็ฟังธรรมะของหลวง พระอาจารย์สมปอง

แล้วทีนี้เจอก็เลย
ครับจังหวะนั้นพอดีเขาเถียงกันพอดี
จังหวะที่เขาค่ำมา มันก็เหรียญมันก็กระเด็นมาโดนขา

น้องเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเขามาเก็บดี
ตั้งใจครับเดินมาถึงปุ๊บคว่ำเลย
ผมบอกพี่ทำไมพี่ทำอย่างนี้พี่เป็นผู้ชาย
น้องเขามาเก็บตังค์ดีทำไมพี่ไม่ยื่นให้ดี

แล้วก็สู้กันแล้วก็จังหวะที่เขาแทงมา
ผมก็ปัดออกก่อนรอบแรกเขาจะแทงท้องที่ท้อง
ปัดออกแล้วก็เตะสวนเข้าไปแล้วก็สวนมีดมา
คุณชายาบอกว่าเดือนที่แล้วนี่เขาเพิ่งถูกลอตเตอรี่นะ

ท้ายสองตัวได้เงินมาเกือบหกหมื่นอืมก็
วันนี้ก็มาประสบเหตุถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรมากคิดซะว่าเป็นทุกขลาบ
เป็นทุกขลาบหลังจากโชคดีแล้วก็มาเจอเหตุร้ายบ้างอะไร
เป็นธรรมดาก็เนี่ยคนฟังธรรมะก็จะคิดได้แบบนี้ใช่ ทีนี้ค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจโทสมนึกห่านทองสุขศรี
รองผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆก็บอกว่า
ตำรวจรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่นะคะแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือที่ผู้ก่อเหตุทิ้งเอาไว้หลังก่อเหตุนะคะ
เพื่อตรวจสอบว่าเป็นใครมาจากไหนหลบหนีไปตรงไหนนะคะ
เรื่องต้นก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ครบหมดแล้ว
ตำรวจบอกว่าไม่ยากจับคนร้ายไม่ยากแน่เพราะว่าทิ้งเอาไว้เยอะเลย
รองท้องรองเท้าหมวกมือถือทิ้งเอาไว้หมดอะ
ก็จะเร่งนำตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ
แว่นตาด้วยคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอก

ต้องจับให้ได้นะฮะเดี๋ยวดูเหตุผลนะจะอะไร
ขาดยาไม่ได้ไปรับยามีอาการจิตใจไม่ปกติอะไรอย่างนี้
มันก็จะต้องเป็นลักษณะแบบนั้นหรือเปล่านะ